เจอกับพวกเราในช่วงนี้ตลอดกิน

รายเต็มไปหมดแล้วแต่ก่อนอื่นเรื่องไลน์กันก่อนไหม
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งให้คุณผู้ชมไลน์มาพูดคุยกับ เราหน่อยนะครับ ใช่ค่ะ
จะไลน์มาคุยเรื่องของกินก็ได้ไม่ว่าอะไร
แต่ว่าวันนี้หัวข้อของเราเรื่องของสถานที่ท่องเที่ยว
ในหน้าหนาวแบบนี้จะชวนไปเที่ยวไหน

วันนี้เดี๋ยวอ่านข้อความหนึ่งเมื่อสักครู่นี้
ที่ฉันจดไว้เราพูดถึงเรื่องของไข่นกกระทา
เขาส่งมาว่ากำลังทำไข่พะโล้ไข่นกกระทาอยู่เลย

ก็บางคนบอกว่าเนี่ยเพิ่งไปซื้อมาส่งไปถึงปัตตานีเลยนะ

ว่าคุณผู้ชมกินไข่นกกระทาที่เรานำมาเสนอวันนี้ไหม
เพราะต้องบอกเลยว่าเจ้าที่เราเชิญมาวันนี้เนี่ย

เอาล่ะเพราะฉะนั้นเรียนเชิญกันเข้ามาเลยนะครับ
คุณอเนกสีเขียวสดครับเจ้าของฟาร์มนะครับ
มาแล้วเดินเข้ามาเลยครับสวัสดีครับ

เคยได้รางวัลเกษตรดีเด่นแห่งชาติสาขาเลี้ยงสัตว์มาแล้วด้วย

ปีไหนคะ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม

คือเป็นรางวัลที่ภาคภูมิใจนะคือครับ

ท่านเลือกว่าท่านเป็นคนไทย

เรียนมากเรียนน้อยรวยจนไม่สำคัญ
พอตัวเองทำอาชีพอะไรสิ่งหนึ่งแล้วได้แล้วเนี่ย

แล้วก็สามารถที่แบ่งปันสังคมได้
แล้วข้อสำคัญคือนอกจากตัวเองทำได้แล้วเนี่ย

ทำเพื่อส่วนรวมให้คนอื่นเขามาทำแบบเรา

อย่างให้กับคนอื่นสามารถนำไปต่อยอดได้ด้วย
เป็นรางวัลซึ่งเอ่อหกสิบกว่าล้านคนเนี่ย เอา คนเดียววันนี้ มี เพียงแค่

ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ภาคภูมิใจมาก
เป็นการการันตีนะครับว่า
คุณภาพสินค้าของอเนกฟาร์มก็คือไข่นกกระทาเนี่ย
เริ่มต้นพ่อแม่เป็นคนทำ
พอทำไปถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องการตลาด
ผมเองก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดี
ถ้าอย่างนั้นผมก็เอามาจำหน่ายในกรุงเทพ
อ๋อ พอจำหน่ายในกรุงเทพก็เห็นช่องทางเลยว่าเอ๊ะมันทำเงิน ครับ

เนี่ยเมื่อก่อนนี้พ่อแม่เนี่ยเลี้ยงอยู่ใต้ถุนบ้านเนี่ย ครับ

ตัวเนี่ยมีไข่วันละ สองพัน ฟอง
แต่เขาไม่มาซื้อสักห้าวัน
เนี่ย ครับ ไข่ก็เสียไม่ค่อยเหลือ ห้า

พอถึงในกรุงเทพนี่ก็มาขอร้องให้เขาซื้อนะครับ

ไปแค่นั้นก็ซื้อว่าให้ซื้อของเราเถอะ

เงินก็ยังไม่เก็บหรอก

มาขายกันแล้วเดี๋ยวเวลาไม่มีมาขายเนี่ย
เขาไม่รู้จะไปกลับเอารายอื่นได้ยังไง อ๋อ
ไข่หนึ่งหมื่นฟองขายได้หมดเลย

ก็ดีใจก็ไปติดต่อที่อื่นได้
ได้ หมื่นห้าพัน ฟองในเที่ยวต่อไป

ปรากฏว่าเที่ยวต่อไปก็มีหนึ่งหมื่นฟองนี่แหละ
มีปัญหาอีกแล้วยังไงฮะก็คือไม่พอไข่ขายให้เขา
กำลังผลิตเราได้แค่หมื่นนึงแต่เขาต้องการ

สมมุติก็ทีนี้ก็เอาไข่จำนวนนั้น
ที่ส่งตรงนี้ สองร้อยห้าสิบ ต่อหนึ่งลัง

แต่พอมาขายรายที่สองที่สองร้อยห้าเอ่อสามร้อยเอ่อสองร้อยห้าสิบ ค่ะ ครับ
เขาขายเนี่ยเขาต้องมีกำไรร้อยหนึ่งครับ ใช่
ก็ขอซื้อต่อกับ สามร้อยห้าสิบ ก็ไปส่งรายอื่นอีก
สองร้อยห้าสิบครับเพื่อเอาลูกค้าไว้ พี่อเนกนี่ขาดทุนนะเนี่ย

คือเราขาดทุนในวันนี้เพื่อกำไรในวันหน้า
ถ้าเราไปติดต่อเขาไว้แล้วเนี่ยไม่มีสินค้าให้เขาวันหน้าไม่ต้องเข้าไปนะ
เป็นการสร้างความไว้ใจนั่นคือเทคนิคการทำมาหากินของพี่อเนกนั่นเอง
ถือว่าทำให้วันนี้ประสบความสำเร็จนะ
ใช่ประสบความสำเร็จมากผลิตภัณฑ์เยอะมากขนาดนี้
มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างคะจากไข่นกกระทา
ก็ตอนนี้เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรามีพ่อแม่พันธุ์คือเราทำสายพันธุ์เองนะครับแล้วก็มาเพาะฟัก
แต่ประเด็นคือเล่าให้ฟังงี้ครับว่าจริงๆเนี่ยเรารวมที่เรามีไข่กันเดือนปัจจุบันนี้เนี่ยค่ะ
รวม ยี่สิบ ล้านฟองเนี่ย เรารวมตัวกัน สิบเจ็ด จังหวัด ค่ะ
อ๋ อเป็นความ ร่วมมือ กัน อ๋อ เป็นการแบบเหมือนคลัสเตอร์ทำ
ใช่คือที่เราทำก็คือทำงานในลักษณะกินแบ่ง

ไม่ได้กินรวบ คือแบ่งอาชีพแบ่งรายได้ แล้วก็แบ่งความเสี่ยงด้วย ครับ ค่ะ
ก็เป็นการกระจายรายได้ ออกไป สู่หลายๆจังหวัดด้วยเป็นการกระจายรายได้ใช่
นี่เราได้เรียนรู้หลักการบริหารธุรกิจด้วยนะคะ
กระจายความเสี่ยงก็คือเวลาที่อ่างทองเนี่ยน้ำท่วมบ่อย
ถ้าเราเลี้ยงคนเดียวเนี่ยเวลาเราได้เหมือนได้คนเดียว
แต่ว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมาเราจะไม่เหลือเลย

เราก็เลยเอาพออ่างทองเลี้ยงขึ้นมา
น้ำท่วมปุ๊บลบบุรีไม่ท่วม
พอลบบุรีไม่ท่วมเนี่ย
สมมุติสิงห์บุรีเป็นโรค สุพรรณไม่เป็น ค่ะ

คือสินค้ามีตลอดทั้งปีแน่ว่าบางจุดจะมีปัญหา
อย่าตอกนะคะคุณชนะ แตกออกมาเละเทะเลยค่ะ กินกันเลย พอไข่สดแล้วเนี่ยเรา
งต้องได้ center อยู่ตรงกลาง นะครับ แล้วเราก็มีเอ่อเครื่องปอกเนี่ย ขออนุญาตนะคะคุณ ผู้ชม

ต้องเป็นสีเหลืองอย่างนี้ เพราะเวลาเราส่งต่างประเทศเนี่ยต่างประเทศครับ
เขาไม่เอาไข่สีแดง ขออนุญาตใช้มือนะ ต้องต้องคือต้องสุก คือสีแดงในที่นี้ก็คือถ้าสีแดงเกิดจากธรรมชาติเนี่ย อย่างนี้เป็นของดี ถ้าแดงโดยใช้ใส่สารสีเนี่ย นะครับ เมืองนอก ครับ อืม ไม่ไม่ผ่าน
ไม่ผ่าน ค่ะ นอกจากนี่ก็คือออกมาเป็นแบบนี้ถ้าใครอยากจะแบบสะดวกทานสะดวกซื้อแบบ จีก ถุง ทานได้เลย ยังมีแบบกระป๋องด้วย ไม่ต้อง ปอกเอง แล้วแบบกระป๋องเนี่ยค่ะ ครับ

เวลาเราคุยกันเนี่ยจริง ๆ แล้วเนี่ยเราต้องคุยเรื่องรายเหลือ ครับ

ทีนี้ที่เราได้เยอะขนาดนี้เนี่ยต้นทุนเราก็เยอะนะ

เวลาเราคุยกันเนี่ยเราพยายามจะคุยกันถึงเรื่องว่า
เอ่อเรามีรายเหลือเท่าไหร่ นะครับ ครับ
แต่ละบ้านเนี่ยก็จะมีรายเหลือบ้านละหนึ่งหมื่น สามหมื่น ห้าหมื่น และหนึ่งแสน

ครับ อ่า น้องใบตอง ถามมั่งครับ กินอย่างเดียว เลยครับ รู้ ว่าจะเลี้ยง เท่าไหร่ครับ นี่คือจุดแข็งเราเติบโตไปด้วย กันอืม นี่เป็น จุดแข็งของธุรกิจ อเนกฟาร์มเลยนะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์ที่ ที่ ที่เราเห็นน่ะ อะเห็นกระป๋อง กระป๋อง บนสุดนั่น มันคือ ครับ อ๋ออันนี้กระป๋องเล็กอ๋อ อันนี้อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เรา เอาเนื้อนกกระทาเนี่ยเอามาผัดเผ็ดครับ ฮะแล้วก็ตอนนี้กำลังทำเป็นตัวอยู่ก็คือเอ่อใส่ในกระป๋องไปตุ๋นยาจีน ตุ๋นมะนาวดอง นะครับทำ พะโล้ครับ ค่ะ อืมนี่ๆครับ อ๋อเนื้อนกกระทา นี่ทาน ได้นะครับ ว้าว ค่ะ ค่ะอ๋อ อ๋ อ ถ้าตุ๋น แล้วเนื้อมันจะ ยุ่ย หน่อยค่ะก็คือ
เป็นสำเร็จรูปเป็นอาหารสำเร็จรูปแบบกระป๋องสามารถเปิดทานได้เลย
โดยสถาบันอาหารเข้ามาช่วยเรา

ส่วนราชการให้การสนับสนุน

แล้วก็อุตสาหกรรม ค่ะ
และอีกสิ่งหนึ่งก็คือสถาบันอาหารเนี่ย

ครบถ้วนรับประทานได้อย่างปลอดภัยนะคะ

เทลงไปผสมเลย เทประมาณนี้นะครับ ต่อไข่นกกระทาสองฟองสดๆเนี่ยนะคะ ครับ ค่ะ

เปลี่ยนสีแล้วฮะ นะครับ

ทีนี้ถ้าเราตอกใหม่ใส่ใหม่
มันก็จะ ฟู ออกมาข้างนอก ค่ะ อ๋ อ

ถือว่าเป็นไอเดียแปลกใหม่นะ

คุณจะทิ่มตา เอาออกเอาไม้ออก กินหอมกินหอมกินหอม

สำหรับค็อกเทลไข่นกกระทา
คุณทานไปอีกหนึ่งสิ่งที่ดิฉันอยากรู้มาก

คุณอเนกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกเลยก็คือ

หลายคนอาจจะงงว่านกไก่นกกระทาสด
มันทานได้เหรอมันมีกลิ่นคาวเหมือนไข่ไก่สดอะนะ
แต่จริงไม่เลยพอใส่พวกน้ำอารมณ์เข้าไปโซดาแบบนี้แล้วโอ้โห
ดื่มง่ายคล่องคอแล้วมีกำลังขึ้นมาทันทีเลยทีเดียว
อันนี้ก็น่าสนใจค่ะ คืออะไรคะ อันนี้คืออะไรครับคุณ
อันนี้เนี่ยเวลาไข่สดเนี่ยเรามาทำขนมครกในลงหลุมไปแล้วเนี่ย

เปลือกก็กลัวจะเป็นประโยชน์ก็มาล้างน้ำร้อน

แล้วเนี่ย อารมณ์เนี่ยจะได้ตรงที่เราปอกเนี่ยเรามาทาน อ๋อ เหมือนเราเหมือนเราปอกไข่ต้ม เราก็ ทานได้เลยทันทีเป็นวุ้นนะคะ เหมือนเป็นแบบการปอกไข่ต้ม เลย อ๋อขอบคุณมาก เลยครับ อ๋ อ อะเดี๋ยวผมขอ อนุญาตนะครับไว้บนมือแบบนี้แล้วก็เอาของน้องใบตองกินขึ้นแล้ว ครับใช่
เอาให้กล้องดูก่อนสินี่มันจะเขียวอย่างนี้

ทีนี้อยากอยากจะเรียนอย่างนี้อย่างหนึ่งครับได้เลยค่ะ

เวลาคุณทานปาท่องโก๋เนี่ย โปรตีนอะไรครับ อืม ครับ
ราะฉะนั้นเนี่ยทีนี้ทีนี้ทำไม ทำไม งงเลยยืนตา
ทำไมเราไม่ทานกับกาแฟทำกับโอวัลตินเนี่ย
ไข่แล้วก็ห่อด้วยใบเกี้ยว

ญี่ปุ่นเนี่ยซื้อเอ่อเดือนหนึ่งเนี่ย

ทั้งเปลือก ครับได้ ทั้งโปรตีน ทานทั้งเปลือกเลยเหรอครับ แคลเซียมด้วยเหรอคะ คือเป็นเรื่องทานได้
ทำให้มันกรอบ คือว่าเราเอาเปลือกทิ้งอะ ค่ะ

ฉัน ชอบการ ที่แบบ เราต้องมา นั่งแกะเหมือนปอกไข่ เดี๋ยวเราไปทอดทำให้มันกินได้ก็ก็แปลกดีดิฉันว่าหลายคนคงสนใจแล้วแหละ ทั้งเรื่องของการ จะ ไปซื้อ หารับประทานที่ไหนหรือแม้แต่ใครอยากจะแบบต่อยอดหรือว่าทำธุรกิจร่วมด้วยเป็นว่าติดต่อ อะ ค่ะ ค่ะ ขอโทษ
ได้ที่ไหนบ้างเผื่อจะคุยคุณอเนกเพิ่มเติมทีหลังผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเปิดดูง่ายๆเลยตอน
แล้วก็ในเพจ

ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า สอง นะครับ ห้า หก หก หก ค่ะ โทรไปสอบถามพูดคุยกัน

เชิญไป เที่ยวได้ดู นะครับว่าไปดูว่านี่ไม่เคย เห็นเลย

ทำไมถึงทำแล้วได้มากที่สุดในอาเซียน ค่ะ

วันนี้ขอบคุณคุณอเนกมากค่ะ ขอบคุณค่ะ

โหรับรองว่าวันนี้อิ่มแน่นอนคุณชนะ โอ้โห